แต่คราวนี้เนี่ยเป็นรถเก๋งขนาดเล็ก

แล้วต้องขับรถผ่านลุยน้ำอะ
เราเคยเห็นรถใหญ่รถยกสูงรถโฟร์วิวติดมาแล้ว
นี่หลายคนบอกว่าโอ้โหยอมรับในความเก่งแล้วก็ทักษะในการขับรถดีเยี่ยม

คลองหนึ่งในคลองมะเดือจังหวัดนครนายก
ที่ขึ้นชื่อเรื่องความยากทั้งน้ำสูงแล้วก็ยังไหลเชี่ยวอีกด้วย
แต่เธอขับผ่านไปได้อย่างสบายครับ
ขณะที่อีกหลายคันผ่านจุดนี้ไม่ได้
บางคันติดอยู่ในน้ำต้องเอารถมาลากนะฮะ

ชาวเน็ตเสียงแตกครับไอ้ชื่นชมก็มีนะครับว่าขับเก่ง
มีทักษะดีมีความใจเด็ดขับรถฝ่ากระแสน้ำเชี่ยว
แต่อีกมุมเขาอีกมุมเขามาเตือนบอกว่าขับรถแบบนี้ ระวังจะสนุก
ท้าทายแต่สุดท้ายงานจะเข้านะ
เพราะรถจะเสียหนึ่งทั้งน้ำเข้าเครื่องนะครับ
แล้วช่วงล่างอาจจะพังก็ได้
คนรักรถเขาจะไม่ทำแบบนี้แน่นอน
เพราะขนาดรถกระบะคันใหญ่เนี่ยจะขับฝ่าแบบนี้ยังคิดหนักเลย
รถใหญ่ยังดับมาแล้วเลยนะ ใช่ฮะ ใช่นี่ขนาด เขายกสูง นะ อันตรายนะคะ